ของอังกฤษนะครับจะเดินทางถึงอิสราเอล
หลังจากที่เมื่อวานนี้ผู้นำสหรัฐครับ

หลังจากนั้นก็บินออกไป ล่าสุดเนี่ยนะครับ
เรื่องของความช่วยเหลือภายในพื้นที่ฉนวนกาซ่าครับ
ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นมีการต่อสาย
คุยกับทางผู้นำอียิปต์นะครับในเรื่องของการส่งความช่วยเหลือครับ
เห็นบอกว่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์นะครับ
ความช่วยเหลือที่ว่านี้ก็คือการส่งรถบรรทุกครับ
ซึ่งขนเสบียงอาหารต่างส่งเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซ่า
ซึ่งมีคนรออยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
นอกจากนี้ครับจากเหตุการณ์ที่มีการถล่มโรงพยาบาลภายในฉนวนกาซ่าล่าสุดครับ
ในโลกออนไลน์มีการเปิดเผยคลิปใหม่เป็นจังหวะที่ทางจรวดนั้นตกใส่นะครับ

นี่ครับอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคือระหว่างนี้มันจะมีการโทษกันไปมา
ระหว่างทางอิสราเอลนะครับกับทางฝั่งของฮามาสนะครับ
ว่าใครเป็นคนยิงจรวดมาจากฝั่งไหนกันแน่นะครับ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชีวิตที่สูญเสียนะครับ
จากเหตุการณ์โรงพยาบาลอัลอาลีในฉนวนกาซ่า
ล่าสุดเนี่ยมีการเผยภาพนี้ครับ
จรวดนั้นพุ่งเข้าใส่โรงพยาบาลเกิดไฟลุกท่วมรุนแรง

หลังจากนั้นนะครับก็จะเห็นภาพผู้เสียชีวิต
อันนี้มีภาพนะครับอีกมุมเอาไว้เห็นชัดๆในวงกลมสีแดงนะครับ
ได้แถลงยืนยันหลังการวิเคราะห์ข้อมูลครับ
ฝ่ายฮามาสนี่แหละที่เป็นฝ่ายยิงจรวดแล้วมันตกผิดครับ
ทำให้จรวดนั้นถูกยิงตกไปยังโรงพยาบาล
แล้วก็เกิดความเสียหายรุนแรง โดยในระหว่างการแถลงนะครับ
มีการเอาแผนที่ภาพที่ตั้งของโรงพยาบาลครับ
แล้วก็จุดที่มีการยิงจรวดออกมาซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน
เพื่อชี้ให้เห็นว่าวิถีจรวด นะฮะถูกยิงไปทางโรงพยาบาล
ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในการแถลงของฝ่ายอิสราเอลนั้น
ได้กล่าวอ้างว่ามีคลิปเสียงของสมาชิกกลุ่มชีฮัตอิสลามปาเลสไตน์ครับ
ที่กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการยิงจรวดที่ล้มเหลว
โดยบันทึกคำสนทนาดังกล่าวเนี่ยนะครับ มีผู้สนทนาสองคน
คุยกันถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นคนแรกเนี่ยบอกประมาณว่า
มันมาจากเราเหรอ ส่วนผู้พูดอีกคนนั้นบอกต่อไปว่า อืม
พวกเขายิงมันมาจากสุสานหลังโรงพยาบาลแล้วก็อีกคนตอบว่าอะไรนะ
พวกเขายิงมันมาจากสุสานหลังโรงพยาบาลและมันยิงผิดและตกลงใส่พวกเขานะครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นหลักฐานล่าสุดนะครับที่ทางอิสราเอลนั้นบอกว่ามีอยู่ในมือนะครับ
แล้วก็พยายามจะบอกว่าทางฮามาสเนี่ยแหละหรือว่ากลุ่มก่อการร้ายชีฮัทที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละ
เป็นคนยิงจรวด แล้วก็ตกผิดไม่ใช่อิสราเอลที่เล็งพื้นที่เป้าหมายเป็นโรงพยาบาลแต่อย่างใด อืม
ผู้นำสหรัฐครับคุณผู้ชมครับเปิดเผยขณะเดินทางออกจากอิสราเอล
ว่าจากการพูดคุยกับทางผู้นำอียิปต์นะครับ ผู้นำอียิปต์เนี่ยเห็นชอบให้เปิดด่านพรมแดนบริเวณเมืองราฟาครับเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้รถบรรทุกขนสิ่งของบรรเทาทุกข์ ยี่สิบ คันลำเลียงของเข้าไปด้วยดีนะครับ
ทาง ยู เอ็น ครับองค์การสหประชาชาติตั้งใจจะตั้งจุดแจกจ่ายความช่วยเหลือให้แก่ประชาชนบริเวณติดพรมแดนกาซานะครับ
นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐให้คำมั่นกับผู้นำอียิปต์ครับบอกว่าหากพบว่ากลุ่มฮามาสเข้ามายึดของที่ส่งเข้าไปช่วยเหลือ
หรือว่าไม่ยอมปล่อยให้รถบรรทุกผ่านเข้าไป ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนั้นจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ทางประธานาธิบดีโจไบเดนมีกำหนดที่จะพบหารือกับผู้นำอียิปต์ด้วยตัวเองนะครับ
ในการประชุมสี่ฝ่ายที่ประเทศจอแดน
แต่ว่าถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้เราบอกไปว่าการประชุมนั้นถูกยกเลิกไป
หลังจากมีการโจมตีโรงพยาบาลในกาซ่า
จนตอนนี้สร้างกระแสความไม่พอใจโกรธแค้น
ไปในหลายประเทศโดยเฉพาะในประเทศกลุ่มอาหลับ
คุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฉนวนกาซ่าครับ
ผู้นำหลาย ๆ ประเทศก็เดินทางไปคุยนะคะกับผู้นำของอิสราเอล
เพื่อที่จะดูสถานการณ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน

ซึ่งสถานการณ์ยังร้อนแรงนะคะแล้วก็ดุเดือดค่ะ